เริ่มแรกวันนี้เนี่ยไทยรัฐนิวโชว์ ไปดูเขาบอกว่าโอ้โห
ใจร้อนเหลือเกินใส่สบงทรงพร้อมบวกอืมอ่า
เป็นพระพิสุนะฮะถือไม้เบสบอลไปข่มขู่
คู่กรณีไม่พอใจถูกขับรถบรรทุกเบียดรถเก๋งที่พระขับมา
โอ้โหนี่ฮะใส่สบงแล้วทรงพร้อมบวกจริง
ครับทุกผู้ชมครับกำลังเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ใน

รูปนี้คือเหมาะไม่เหมาะอย่างไร
ต้องถามแล้วล่ะนี่ฮะ คลิปที่มีการแชร์การโพสต์กันไว้เนี่ย
แฮชแท็กใส่สบงแล้วทรงพลัง นี่ฮะ โอ้โห
คือคนที่ลงคลิปเอาไว้บอกความรู้สึกผมนี่คือแย่มาก
แค่ผมเซหน่อยเดียวปาดหน้าจอดเลย
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็เลยตรวจสอบไปนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่พระนครศรีอยุธยานะครับท่านผู้ชมครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นยี่สิบพฤษภาคม
วันนี้เราไปคุยกับเจ้าของคลิปคุณเกรียงไกร หล่อนครบุรี
นี่ฮะบอกว่าตอนบ่ายสองห้าสิบนะยี่สิบพฤษภาคมเนี่ย
ก่อนจะเกิดเหตุขับรถบรรทุกสไลด์รับจ้างกลับมาจากกรุงเทพ
ใช้เส้นทางหน้า มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรราชวิทยาลัย
ที่อำเภอวังน้อยพระนครศรีอยุธยา
ซึ่งมันสามารถขับออกถนนสายเอเชียได้
คือจังหวะนั้นเนี่ยถนนยังเป็นสองเลนขับสวนกัน
กระจกหลังเห็นรถเบนส์ขับตามมานะ

คุณเกรียงไกรบอกเขาก็ขับแบบเร็วไม่ได้
ก็ต้องขับหลบหลุมด้วยถนนมันซุด
รถก็เลยเสียหลักเบียงไปทางขวา
จากนั้นรถเบนท์เนี่ยขับแซงขวาขึ้นมาแล้วปาดหน้า
เข้าซ้ายต้องกระพริบไฟใส่เพราะว่ากลัวจะเกิดอุบัติเหตุ
แต่คนขับรถเก่งไม่ยอมยังพยายามปาดมาจะตัดหน้ารถอีก
ตัดสินใจจอดรถแล้วคนขับรถเบนส์เดินลงมา
ตกใจเลยคุณเกรียงไกรบอกเอ้าพระเป็นพระนะฮะ
แล้วไปเปิดประตูนะที่ด้านหลังหยิบไม้เบสบอลออกมาอีก
คุณเกรียงไกรบอกผมก็ต้องหยิบเขียวที่อยู่ท้ายรถเนี่ย
ลงไปป้องกันตัวแล้วก็อธิบายเรื่องเส้นทางต่าง
ยืนยันว่าไม่มีเจตนาไปขับเบียร์ใส่
แต่พระรูปนี้ไม่ยอมเลยแล้วก็มีปากเสียงกันตามคลิปนี่แหละฮะ แกแซงขึ้นมาผมก็ไม่ทันได้ดูกระจกนะ ลงมาแล้วผมก็ เอ้าหลวงพี่ทำไมพี่บีบแต่เนี่ยเขาบอกกูจะบีบทำไมกระจกข้างกูมึงก็มีอะมึงทำไมไม่มองบอกงี้อ้าวแล้วถ้าผมโดนหลวงพี่ล่ะกระจกข้างมึงมีมึงทำไมไม่มองอะมึงโดนก็ซ่อมอะไรประมาณนั้นแล้วก็ด่าอย่างงู้นอย่างงี้สารพัดเลย ตามคลิปเลยอะ แต่คลิปอะ
ถ่ายได้แป๊บเดียวเพราะว่า ช่วงมีช่วงนึงแกแกกำลังจะเอาไม้ไปบอลหวดผมก็เอาเหรียญง้างแบบป้องกันตัวนะ
แฟนก็ดึงผมไว้ ก็เลยเลิกถ่ายคลิป
นี่เหตุเกิดใกล้มหาวิทยาลัยของสงฆ์เลยนะฮะ
เจอพระขับรถมาเลยส่วนพระรูปนี้นะครับ
บอกกับตัวคุณเกรียงไกรบอกว่าเป็นพระอาจารย์สอนหนังสือ
อยู่ที่มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรมหาจุฬาลงกรราชวิทยาลัย
ซึ่งตอนนั้นก็ไม่รู้จะทำยังไงก็เลยบอกให้พระรูปนี้เนี่ยขับรถออกไป
คุณเกรียงไกรบอกว่าเดี๋ยวจะทำหนังสือเนี่ย
ส่งร้องเรียนไปยังหน่วยงานต่างที่เกี่ยวข้องนะครับ
ให้ตรวจสอบพฤติกรรมของพระรูปนี้
ขณะที่พระในคลิปเนี่ยครับทีมข่าวของเรารู้ชื่อรู้ข้อมูลแล้ว
ท่านเป็นพระในสังกัดวัดแห่งหนึ่งในเขตบางกอกน้อยกรุงเทพ
มีสำนักปฏิบัติธรรมอยู่ที่นครปฐม ที่อ้างว่าเป็นอาจารย์สอน
ในมหาจุฬาลงกรราชวิทยาลัยเนี่ยทางทีมข่าวเราติดต่อไปที่สถาบันนะครับ
พยายามจะสอบถามว่าจริงไม่จริงอย่างไรแต่วันนี้วันหยุด
ก็เลยยังไม่มีเจ้าหน้าที่ออกมาชี้แจง แต่ถ้าหลวงพี่อยากจะชี้แจงอะไรเพิ่มเติม
ก็บอกทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้นะฮะว่าเหตุการณ์ตอนต้นเนี่ยเป็นมายังไง
มันใช่แบบที่เจ้าของคลิปเขาเล่าหรือเปล่าแต่ยังไงหลวงพี่ก็ต้องใจเย็นหน่อยนั่นแหละ
ใช่ค่ะ เป็นเรื่องของพระเหมือนกันค่ะ ครับ